จีรศักดิ์เนี่ยติดไฮโลชอบเล่น ไฮโล ก็ โอ้ ไม่ดี ดิ
เปล่าแต่ว่าเขาไปเล่นไฮโลที่บ้านงานศพบ้านที่จัดงานศพ
ปรากฏว่าตังค์หมดปุ๊บขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปมีคนโทรตามเขา
บอกให้ไปหาหน่อยปรากฏว่ามารู้อีกทีจีรศักดิ์โดนยิงฮะ

แต่ประวัติของจิรศักดิ์นี่สิคุณผู้ชมน่าสนใจน่าสนใจ
ช่วงเช้าเมื่อวานนี้ตำรวจสภภูเขียวเนี่ย
เข้าไปตรวจสอบร่างของนายจีรศักดิ์สวนทอง
อายุสามสิบแปดปีนอนเนี่ยนอนคว่ำหน้าเสียชีวิตอยู่หน้ากระท่อมกลางไร่อ้อยเลย
เขาโดนยิงด้วยปืนลูกซองไทยประดิษฐ์ครับเข้าหน้าอก
ห่างไปไม่ไกลเนี่ยเจอมอเตอร์ไซค์ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนล้มอยู่คันหนึ่ง
ตำรวจประสานเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานสภเมืองชัยภูมิมาเก็บหลักฐาน
ในที่เกิดเหตุครับแล้วก็ส่งร่างของจิรศักดิ์เนี่ยไปชันสูตรบาดแผลที่โรงพยาบาลชัยภูมิ
ภรรยาของจิรศักดิ์เล่าให้ฟังว่าช่วงเย็นวันอาทิตย์เนี่ย
สามีฉันนายจิรศักดิ์เนี่ยออกบอกว่าจะออกไปเก็บเห็ด
ใกล้กับจุดพบที่ศพจุดพบศพตรงนี้กลางไร่อ้อยเนี่ย
ไปคนเดียวนะตอนนั้นจีรศักดิ์บอกไปคนเดียว
เช้ามาวันรุ่งขึ้นยี่สิบแปดสิงหาคม
มีคนก็ออกตามหาออกตามหามอเตอร์ไซค์มาหาที่บ้านฉันเนี่ย
อ้างว่าสามีฉันยืมไปตั้งแต่เมื่อคืนวันอาทิตย์แล้ว

จากนั้นไม่นานครับผู้ใหญ่บ้านโทรมาหาเธอบอกว่า
สินใจ ทำใจดีๆนะ จีรศักดิ์ผัวเธอโดนยิงตาย
กลางไล่อ้อยเลย ส่วนแม่ของจิรศักดิ์ครับ
คุณแม่นิรพันธ์บอกว่าลูกชายโทรหาใครสักคน
ไม่รู้ตอนห้าโมงเย็นแล้วก็ออกจากบ้านไปเลย
ปกติลูกชายแม่เป็นคนกระโชกโคกห้างนะพูดจาโผงผาง
แบบพี่เบิร์ตเนี่ยพูดจาโผงผาง เลย แต่ก็ไม่ได้ผิดใจอะไรกับใครนะอ่า อ่าอ่า
แต่ลูกแม่เนี่ยเพื่อนเยอะ ยอมรับว่าลูกแม่เคยติดยา
แต่เลิกไปสักห้าหกเดือนแล้วแล้วลูกชายแม่ ติดพนันด้วย
ชอบเล่นพนัน แต่ก็ก็เล่นบ้างไม่เล่นบ้างนะ
ถ้าติดหนี้พนันเมื่อไหร่ก็จะมายืมเงินแม่นี่แหละไปใช้หนี้
คุณผู้ชมฟังภรรยาไปแล้วฟังแม่คนตายไปแล้ว
ฟังเพื่อนบ้านบ้างดีกว่าเพื่อนบ้านนี่โอ้โหเล่าเป็นฉากๆเลยนะ
เพื่อนบ้านนี่ข้อมูลเยอะเล่าให้ฟังอ๋อจิรศักดิ์เหรอ
จีรศักดิ์เนี่ยไปเล่นไฮโลที่บ้านงานศพที่บ้านนาล้อม
นี่คนนี้นะเพื่อนบ้านเห็นว่าเล่นจนเงินหมดตัวเลยนะ
กำลังจะกลับบ้านไปเอาเงินมาเล่นต่อจู่มีสายเข้า
เป็นโทรศัพท์จากชายลึกลับเรียกจีรศักดิ์เนี่ยให้ออกไปหาที่ไร่อ้อยท้ายหมู่บ้าน
จิรศักดิ์ลุกออกจากวงไฮโลไปขี่มอเตอร์ไซค์ออกจากบ้านงานศพไปทันทีเลย
จนตอนเช้าก็มีชาวบ้านไปเจอร่างจีรศักดิ์เนี่ยนอนอยู่กลางไร่อ้อยเสียชีวิตไปแล้ว
เพื่อนบ้านเนี่ยคนเมื่อสักครู่เนี่ยคุณผู้ชมคาดว่า ฆ่าล้างแค้นแน่ๆเลย
เพราะว่าจิรศักดิ์มีความสนิทสนมกับเจ้าหน้าที่
เคยมีผลงานด้วย ก็คือเป็นสายให้เจ้าหน้าที่เนี่ยในการล่อซื้อยาบ้าครับ
จนสามารถไปจับกลุ่มแก๊งค้ายาได้จำนวนมากเลยฮะ
เป็นสายตำรวจเพราะว่าบ้านนี้มันหลายซะเหลือเกิน มันหลายแล้ววันนี้ แต่ว่าคันใครบ่คุกคีจังซั่นแกก็สิเข้าหาคนขายบ่ได้ แกจนว่าแกติดยากัดกัดแกบ่เคยกินอะ ถ้าเป็นวัยรุ่นแกก็กินอยู่เหล้าอะแต่ว่าแกสิบ่ อืม อืม อืม
แต่อย่างที่บอกก็เป็นแค่การคาดการณ์นะของตัวเพื่อนบ้านนะครับ
ว่าเอออาจจะเป็นเพราะจิรศักดิ์เคยเป็นสายให้ตำรวจมาก่อน
ตำรวจสภภูเขียวก็ส่งชุดสืบลงพื้นที่เลยแล้วก็ไปตรวจสอบข้อมูลจากโทรศัพท์มือถือ
จะหาเบาะแสของคนร้ายต่อไปเพราะถ้าเป็นที่เป็นไปตามที่เพื่อนบ้านเขาบอกนะว่ามีสาย ปริศนาเนี่ยโทรมาหาจิรศักดิ์ ให้ไปเจอที่ไร่อ้อยสุดท้ายโดนยิงเสียชีวิตเลยฮะอืม